อันนี้จะพาไปดูน้องร้องไห้เป็นเด็กป
ถามว่าอ้าวแล้วทำไมเอาคลิปเด็กปสี่มาให้ดูแล้วมันจะดีตรงไหน
เอาอย่างนี้คุณผู้ชมลองดูก่อนแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะ
คุณนัทธนันเดี๋ยวนะเมื่อกี้คุณชวนเปลี่ยนอารมณ์แต่ทำไมแบบ

คือชวนเปลี่ยนอารมณ์แล้วเดี๋ยวสิฉันเล่าให้ฟัง

คือน้องเนี่ยร้องไห้หนักมากนะคะครอบครัวก็ถ่ายคลิปเอาไว้แล้วต้องบอกว่าคลิปนี้คนให้ความสนใจเยอะมากเลยใน ติ๊กต็อก
เขาบอกว่าครอบครัวบอกแบบนี้ว่าน้องอะไปแอบชอบคนคนนึงแล้วปรากฏว่าอกหัก ก็เลยมานั่งร้องห่มร้องไห้อยู่แบบนี้นะคะโอ้โห
แน่นอนว่าอย่างที่บอกไปพอคลิปถูกแชร์ออกไปคนก็เข้ามาคอมเมนต์ยอดวิวเท่าไหร่รู้ไหมคุณอริยา เจ็ดล้านวิวไปแล้วค่ะ เท่าไหร่คะ
โอ้โหแล้วเขาบอกว่าจริงนะหลายคนก็ยังมาคอมเมนต์ว่าน้องโชคดีนะมีครอบครัวที่รักเข้าใจให้กำลังใจแบบนี้ก็ทำให้น้องเนี่ยรู้สึกอบอุ่นใจละค่ะ
ทีนี้ถามว่าเอาแล้วล่าสุดน้องเป็นยังไง ไปดูกันหน่อยเพราะว่าล่าสุดครอบครัวมีการโพสต์คลิปอีกคลิปหนึ่งแล้วค่ะ
จีน่าถ่ายคลิปนะนี่ เลิกอกหักยัง
เซาแล้วบ่อยากอกหักโดน ฮักครอบครัวดีกว่า ตั้งใจเรียนดีกว่า สุดยอด โอ้ยเขา
กำลังใจให้น้องแล้วก็ไม่ใช่แค่คลิปนี้คลิปเดียวนะ
ยังมีคลิปที่แบบไปเต้นกับพี่สาวอีกด้วย

อรอติดตามแล้วก็เชื่อว่าน้องมี เอฟ ซี อีกเพียบแน่ๆนะคะ